คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการกักตัว
เมื่อท่านเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงนะฮะ
แล้วกลับไปที่บ้านของท่านท่านต้องกักตัวสิบสี่วัน
ถ้าจังหวัดนั้นเขามีคำสั่งนะ ถูกต้อง
อย่างผู้ชายคนนี้จริงคือเขาอยู่ร้อยเอ็ดนะ
เขาเดินทางมาทำธุระที่กรุงเทพ

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าอ้าว
คุณมาจากพื้นที่สีแดงเข้มนี่
คุณต้องกักตัว สิบสี่ วัน แต่เขาไม่กัก

คนถ่ายภาพป้ายหน้าบ้านแล้วก็มาแชร์กัน

เหมือนว่าบ้านนี้โอ้โหนอกจากไม่กักตัวแล้ว
ยังจะมาขู่ชาวบ้านไว้แบบนี้อีก

คือเขาบอกว่าอะไรเขาจะปล่อยเชื้อเห็นไหม
คือพวกมึงมีปัญหาอะไรกับกูหมายถึงว่า

เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนปล่อยเชื้อให้แต่เขาวงเล็บว่าเชื้อเพลิง

คือไม่ว่าคุณจะปล่อยเชื้อจะเชื้ออะไรก็ตาม

และที่สำคัญคุณต้องกักตัวหรือเปล่า
เรื่องนี้ล่าสุดผู้ชายคนนี้ออกมาขอโทษแล้วนะคะ
และเขาชี้แจงด้วยนะ ต้อง ฟังเขาหน่อยถูกต้อง
เขาออกมาขอโทษและเขาอธิบาย
บอกว่าที่ผมติดป้ายหน้าบ้านเนี่ยต้องบอกนะ
ผมไม่ได้เขียนติดเป็นแม่ของผมเนี่ยเป็นคนเขียน

เพราะว่าแม่อัดอั้นตันใจ
ชาวบ้านกดดันด่าแหละ
บอกว่าลูกกลับมาจากกรุงเทพไม่ยอมกักตัว
จริงแล้วเนี่ยตัวผู้ชายคนนี้เขาอธิบายว่า
ผมกลับมากลับมาจากกรุงเทพจริง
แต่ผมไม่ได้กลับไปที่บ้าน
เพราะผมอยู่ที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดต้องบอกก่อนนะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะเป็นที่เสรภูมินะคะ

ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าปกติเขามีบ้านอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ด
แล้วหลังจากที่เขาไปทำธุระที่กรุงเทพ
เขาก็มากักตัวอยู่ที่ตัวเมืองร้อยเอ็ด
อันนี้ตามมาตรการของสาธารณสุขเลย
แต่ชาวบ้านอ้างว่าเห็นผู้ชายคนนี้
กลับไปที่บ้านแม่ที่เสรภูมิก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิด
ชาวบ้านก็เลยไปด่าแม่ไปตำหนิแม่
แม่ก็เครียดสิคะเอาเทปมาติดหน้าบ้านติดป้ายแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ก็เลยขอโทษแทนแม่แล้วก็ยืนยันนะว่า
ผมให้ความร่วมมือกับจังหวัดอย่างเต็มที่
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไล่เรียงไทม์ไลน์ของเขา
แต่ก่อนอื่นฟังเสียงเขาก่อนค่ะ
บอกทุกคนว่าไม่ได้กลับมาแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ
แล้วก็ตอนเช้าผู้นำหมู่บ้าน
ก็ยังนำทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่อะไรต่าง
ค้นในบ้านผมก็ยิ่งทำให้แกน้อยใจมาก
คือไม่ได้รับความเป็นธรรมในส่วนนี้ครับ
แกก็เลยได้เขียนในส่วนนี้ไป
แต่ผมก็ต้องกราบขอโทษแทนแก
นี่ค่ะ เอาง่ายเขาชี้แจงสองประเด็น
ประเด็นแรกเรื่องของการติดป้ายไว้หน้าบ้าน
เขาบอกว่าแม่เขาเป็นคนติดป้าย

ว่าลูกชายกลับมาที่ร้อยเอ็ดแล้วไม่กักตัว
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อะไรก็มาค้นบ้านเต็มไปหมดเลย
แม่ก็เลยทนไม่ไหวต้องเขียนป้ายไว้แบบนี้

เขาจะชี้แจงว่าจริงเขาก็กักตัว

ถูกต้องค่ะมันไล่เลียงลำดับแบบนี้คุณผู้ชม
คือเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยนะศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมเนี่ย
ตัวเขาไปทำธุระที่กรุงเทพ
จากร้อยเอ็ดไปกรุงเทพนั่งรถโดยสารประจำทางไป
ทีนี้นั่งไปกลางคืนไงคะมันก็เลยไปถึงวันเสาร์
สิบกรกฎาใช่ค่ะทีนี้พอไปถึงกรุงเทพปั๊บ
ก็ใช้เวลาทำธุระที่กรุงเทพประมาณสามชั่วโมง

เพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่อำเภอเมือง
ซึ่งเขายืนยันนะว่าผมไม่ได้เดินทาง
กลับไปที่อำเภอเสรภูมิ บ้านแม่นะ

คือเขามีห้องพักอยู่ที่ตัวเมืองร้อยเอ็ด

เขาก็กักตัวที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดที่ห้องของเขา
เขาไม่ได้มาอำเภอเสรภูมิแต่อย่างใดเลย
อำเภอเสรภูมิไม่ใช่บ้านพักของเขา

ชาวบ้านเห็นเพราะอะไรคือเขาบอกแบบนี้
คือชาวบ้านเห็นว่าผมไปที่เสรภูมิบ้านแม่เนี่ย

เพราะว่าวันพฤหัสที่แปดผมไปหาแม่

จะบอกแม่ว่าแม่พรุ่งนี้

เดี๋ยวผมจะเดินทางไปกรุงเทพนะแม่
พี่ผู้ชายคนนี้เลยบอกสงสัยชาวบ้านจำวันผิดเข้าใจผิด
เขาไปหาแม่ก่อนที่เขาจะไปกรุงเทพอีก
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นตัวเขาที่บ้านหลังนี้

ตัวเขาเดินทางไปตรวจโควิดแล้ว
ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดว่าเอ๊ะติดเชื้อหรือเปล่า
โรงพยาบาลแจ้งผลมาวันนี้เลย

รวมถึงเดี๋ยวเขาก็จะรับใบรับรองแพทย์

ต่อให้ไม่พบเชื้อแล้วคุณจะยังไงต่อ

เขาบอกว่าแม้ผลตรวจออกมาผมจะไม่มีเชื้อ
แต่ผมกลับจากพื้นที่สีแดง
เดี๋ยวผมจะกักตัวต่อที่อำเภอเมืองนี่แหละ

จริงกรณีนี้ก็เหมือนเป็นเคสการกักตัวทั่วไปนะ
กรณีการเขียนป้ายหน้าบ้านเท่านั้นเอง